ไปดูอีกหนึ่งภารกิจในการช่วยเหลือสัตว์ตัวนี้กันหน่อย

แมวก็ตกท่อเหมือนกันคุณผู้ชม
น้องแมวน้องแมวไปอยู่ในท่อแบบนี้ช่วยได้ยังไงไปดูค่ะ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
ถึงขั้นนั้นนะคะก็หลายนาทีหลายชั่วโมงแล้วค่ะ แต่ว่าท้ายที่สุดตามคลิปที่ได้ชมไปช่วงต้นเลยว่า หลายชั่วโมงนะ
สามารถช่วยมันขึ้นมาได้โดยการที่เอาบ่วงไปคล้องตรงช่วงตัวมันนะ
ไม่ใช่เธอคอมันนะคุณผู้ชม ตรงตัวมันค่ะตรงตัวนะ
แล้วก็ดึงมันขึ้นมาได้อย่างสำเร็จ
คุณผู้ชมค่ะนี่แหละก็เป็นภารกิจการช่วยเหลือน้องแมวนะ
ที่มันไปติดท่อนะปรากฏว่าพอขึ้นมาได้ยังไง
ก็มีคนเนี่ยใจบุญใจดีรับไปเลี้ยง ดีจังเลย
แล้วมันก็สุขภาพดีแข็งแรงขึ้นหน้าตาสดใสแข็งแรง
เห็นแล้วน่าเอ็นดูเลยทีเดียว
ตอนนี้เรายังช่วยกันไม่ได้สักทีเลย

แต่สุดท้าย สี่วัน ผ่าน ไป นี่ไง น้องดูตุ้ยนุ้ย ขึ้นน่ะ นี่ นี่ สี่วันผ่าน ไป นี่ไง ครับ โอ้ยอุ้ย อุ้ย

ต้องทำไงเอาสำลีมาปั่นเหรอจะหา

มันมีเอกลักษณ์ของมันมีความน่ารักของมัน
ใครอยากไปดูความน่ารักของน้องแมวตัวนี้
หรือถ้าอยากดูความน่ารักของแมวแนะนำมาที่ไทยรัฐทีวีนะ
เพราะว่า อุ้ยแมวเราเยอะมากเลยครับ

เดี๋ยวเราจะถ่ายแมวไทยรัฐนำเสนอคุณผู้ชมบ้างสัก
เดี๋ยววันไหนเดี๋ยวถ่ายให้ดูอุ้ยแมวไทยรัฐเยอะจริง
มีแมวตัวหนึ่งชอบไปขึ้นรถคุณสุพัสรา